สองจังหวัดเนี่ยเขาก็ซิบบอกไทยรัฐ
ให้ไทยรัฐตะโกนตะโกนดัง
สองจังหวัดที่ว่ามีเพชรบูรณ์กับมุกดาหาร
เดี๋ยวเอาที่มุกดาหารก่อนถามคุณสืบสกุลก่อนนะ

ครับ โอ้โอ้ลงเลยลงเลย

อุ้ย หักลงมา
โอ้แดงหมด
ล้างแข็ง นี่ตัวไร

ฮอดโรงเรียนซื้อ บอกครูเด้อเฮ้ย ไปอยู่บ่

นี่ถ้าผมโปรยข่าวนี้ผมโปรยว่าไงรู้ไหม
เกิดอุบัติเหตุขาหัก

ไอ้โคนมันเป็นสีแดงก็เด็กบอกโอ้โหแดงเต็มตัวเลย
ก็นี่ไงที่ดิฉันถามคุณว่าเสื้อนักเรียนสีอะไร
ที่นี่เขาไม่ได้เสื้อนักเรียนสีขาวแต่เขาเป็นสีโครน

คือถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุมันหนักกว่านี้
เอามันจะเป็นอันตรายมากกว่านี้นะคะ
วอนผู้ใหญ่ใจดีหน่อยอยากจะตะโกนดังเลย
นี่คือเส้นทางไปโรงเรียนบ้านโคกปงเปือย

แล้วคลิปนี้น้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อน
คุณดูดูดูชุดนักเรียนเนี่ยมันกลายมาเป็นทะเลโคลนแล้วมันลื่นไง ใช่ เละเทะหมดเลย
แล้วมาโพสต์ไว้วอนผู้ใหญ่ใจดีนะครับ

มีคนเข้าไปคอมเมนต์นะบอกว่าเออถนนเส้นนี้เดี๋ยวอบจ.
เขาบอกว่าจะมีแผนนะลาดยางให้แล้วนะงบปีหกห้านะ
บางคนบอกขอให้ได้จริงเถอะ
บางคนเข้าไปคอมเมนต์แบบนี้ครับบอกว่ามุกดาหารก็ยังมีถนนแบบนี้อยู่ดิพี่น้อง
บางคนบอกมันมีอยู่จริงนี่ไงเห็นกับตาเลย
นี่บางคนคอมเมนต์แบบ เจ็บคันเหมือนกันนะ
ว่าอะไรรู้ไหมคุณเป็นถนนที่หมาเมิน
อ้าวเดี๋ยวนะหน่วยงานเขายังไงนะ

หมาเมินเรื่องหน่วยงานก็เรื่องหน่วยงาน

แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้คุณสืบสกุลบอกว่างบมันปีหกห้า
ทานโทษนะคะงบปีหกห้านี่เข้ามาตั้งแต่ตุลาหกสี่นะ

ยังไงเนี่ยฮะโอ้โหเมื่อกี้ชอบคอมเมนต์เมื่อกี้มากเลย

ใครเมินใครไม่สนใจถูกโยงเป็น

นี่แต่ว่าเราไปถามน้องนักเรียนที่เขาเป็นคนโพสต์แหละ
น้องนักเรียนเขาอยู่โรงเรียนคำบกวิทยาคารอยู่ที่มุกดาหาร
น้องก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานครับตอนเจ็ดโมงเช้า
เมื่อวานวันหยุดนะเมื่อวานวันอาสาหะน้องไปโรงเรียนทำไมแต่งชุดนักเรียนด้วย
ผมต้องไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนพี่
แล้วที่ผ่านมาก็มีความจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้
ก็คือเส้นทางบ้านห้วยละโมงตำบลคำบกที่อำเภอคำชะอี

ทีนี้ค่ะก็มันเป็นเส้นทางลุกลังแต่ว่ามันเป็นเส้นทางลัดประหยัดเวลา
ระยะทางเนี่ยสิบเอ็ดกิโลนะอันนี้คือทางลัดนะถ้าเกิดทางปกติสามสิบโลอะ
น้องไปโรงเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ไปสามสิบโลเลยเหรอ?
ใช่น้องก็เลยต้องไปใช้ทางลัดตรงนี้ไงสิบเอ็ดโล
แล้วก็ก่อนหน้านั้นถ่ายไม่ได้นะว่าจังหวะที่รถของน้องล้มเพราะอะไร
ก็เลยกลายมาเป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เอา วอนหน่วยงานนะคะ ให้ถนนเส้นนี้เนี่ยมันแค่หมาเมินพอ เคยจะไปอยู่บ่แบบ นี้นะ
แต่ว่าคนอื่นขอให้สนใจแล้วก็ลงไปดำเนินการ
แต่เข้าใจนะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุดราชการ
เชื่อแหละว่าถ้าเกิดหน่วยงานดูข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีอยู่

หน่วยงานอย่าเมินนะจ๊ะไม่งั้นถูกเปรียบเป็นจุด